ที่ระยองมีห้องเฮียนคุณผู้ชมฮะ มีคุณตายามนะ ค่ะ
แกเป็นอดีตดีเจดังเลยที่ระยองเนี่ย
เสียชีวิตลำพังในห้องเช่า

อึ้งเพราะว่าแกเขียนอะไรไม่รู้เต็มฝาผนังเลย
แล้วมีเป็นไดอารี่บอกว่าห้องนี้
ผีเต็มผีเต็มห้อง

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร่างของนายยามอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
สามถึงห้า วันละ โดยที่เพื่อนข้างห้อง
่งแต่กลิ่นมันมาไงกลิ่นมันมาอย่างเดียว
ไม่พอนะคือเพื่อนข้างห้องเคยไปแบบเนี่ย
เคาะประตูเรียกไม่มีคนตอบกลับใช่ไหม
สักพักตอนที่จะเดินหันหลังกลับประตูเหมือนกับมันแง้มออก
องได้ นิดนึงเนี่ย
พอช่วงค่ำวันที่ห้ามิถุนายนครับคุณผู้ชม

ตัดสินใจกูภัยโทรเรียกกู้ภัยเลยมา ดูหน่อยอืม

จึงมาพบว่าตายามท่านเสียชีวิตไปแล้วครับ

ทราบว่าตายามแกอยู่คนเดียวไม่ค่อยยุ่งกับใคร

แต่แกพูดเพราะนะลายมือสวยด้วยครับ

ทีนี้เนี่ย ตายามแกมีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วที่ผ่านมาตายามระบายระบายลงในไดอารี่
ก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครไงก็เลยเขียนลงไดอารี่ไปซะ

ข้อความที่พบในไดอารี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีในห้องด้วย
เขียนว่าอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย

อะไรจะเกิดมันคงเป็นกรรมรักกันไว้เถิด
ใครมาอยู่ห้องนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่ น้องก็เหมือนน้อง อา
เพราะเราห้องติดกันอย่าก่อเวรก่อกรรมกันเลย

ผมทรมานทั้งร่างกายและจิตใจแต่ไม่มีใครรู้

ขอให้ทำแต่ความดีอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกัน

เจ้าที่เขาแรง ไม่รู้ทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย อืม
เขามาเล่นงานผมกรรมของผมจริงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
หาว่าผมเพี้ยนบ้างผมไม่รู้จะทำยังไง
ทรมานอยู่เต็มห้องไปหมดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย
เล่นงานผมทุกอย่างผมจะประสาทตายอยู่แล้ว

แล้วก็ลงชื่อไว้ว่าชัยยายามครับ

กู้ภัยบอกห้องนี้นี่ไม่ใช่ศพแรกมีตายมาแล้วสาม
บอกว่าเนี่ยมีศพที่หนึ่งผูกคอตายแล้วศพที่
สองตายไม่ทราบสาเหตุเนี่ยแล้วก็มาเป็นศพที่สี่
คือตายามนี่แหละนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีสาวประเภทสองมาผูกคอ
ตายหน้าปากซอยห้องเช่าแล้วก็มีคนแก่ป่วยตายในห้อง
แล้วต่อมาก็มีคนแก่ตายในห้องเนี้ยเป็นรายที่สาม อืม
ล่าสุดคือตายามแล้วป้าเล็กก็บอกว่าห้องป้าก็เคยมีคนตายก่อนหน้าเหมือนกัน
จะไปไหนก็ขี่รถเครื่องไป ถ้าไม่ไปเขาก็มีคน
มีคนแก่สามศพเนี่ย ก่อนหน้านี้ตายยังไงกันบ้าง อ๋อมี
อยู่เรียนมหกมั้งเอ้ยมสามมั้งเนี่ยมันผูกคอตายตรงนั้นน่ะ

นี่ครับป้าเล็กเพื่อนข้างห้องนะ ค่ะ
แล้วที่ตายามเขียนว่าเป็นที่วัดเนี่ยจริงหรือเปล่า

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ที่ดินวัดนี่แหละ
มันก็เลยมีวิญญาณมาวนเวียนในห้องของตายาม

ส่วนเพื่อนของตายามองว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ผีอะไรหรอก
ตายางแกป่วยเหรอน่าจะป่วยจนหลงลืม
ลืมแล้วคิดไปเองว่ามีผีอยู่ในตัวคอยมาหลอกหลอนอะไรแบบนี้
แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเขากลัวเขาก็ไม่ลบหลู่กันนะ
เขานิมนต์พระมาสวดเชิญวิญญาณที่หน้าห้องเลย
ให้ตายามไปสู่สุขติครับ

หมอปลาต้องมาสิถูกป่ะ อ้าวเหรอ มาสิ มาสิ
เมื่อคืนตีหนึ่งฮะ หมอปลากับพี่น้ำฟ้าครับแล้วก็ทีมกู้ภัย
ไปตรวจสอบสภาพห้องเช่าที่มีร่างของตายามอยู่นี่นะ
จะตรวจสอบดูหน่อยว่ามีอะไรวนเวียนอยู่หรือไม่อย่างไร
จากการตรวจสอบหมอปลาก็ไม่ได้มีอาการอาเจียนหรือว่าหาวนะ
แต่ก็เหม็นกลิ่นเหม็นกลิ่นของผู้เสียชีวิตแหละ
มันก็ยังมีกลิ่นอยู่คละคลุ้งอยู่
แล้วหลังจากพี่น้ำฟ้าไปดูในห้องแล้วออกมาปรึกษากับทีมกู้ภัย
ก็สรุปกันว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เคลียร์ห้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนคือมันยังมีคราบอะไรเยอะอยู่ครับครับครับครับ

เพื่อไล่วิญญาณที่สถิตอยู่ในห้องให้กลับไปสู่ภพภูมิตนเอง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะได้สบายใจกันครับ
แต่หมอป้าก็เคยบอกนะว่าเวลาที่แบบเขาเขียนระบายแบบนี้
คือมันถามว่าอาจจะเป็นจริงได้ไหมก็อาจจะเป็นจริงได้
บางทีร่างกายเขาอ่อนแอมากแล้วคือเขาจะ เห็นอะไรพวกดวงวิญญาณต่างๆเหล่านี้ ใช่
แล้วพอไปบอกใครก็กลัวไม่มีใครเชื่อเลยต้องเขียนระบายอะค่ะ
ตอนนี้เพื่อนข้างห้องนี่แหละที่ไม่สบายใจที่สุด เออ ใช่